ต้องบอกว่าเป็นตัวแม่แห่งวงการเซ็กซี่นะคะ
กลับมาคราวนี้นะคะกับภาพยนตร์ในรอบ สิบห้า ปีค่ะ

ค่ะในเรื่องเธอกับฉันกับฉัน
ดิฉันไม่ได้อ่านผิดนะคะชื่อหนังเขาว่าเธอกับฉันกับฉันค่ะ

ถูกต้องนะคะนี่เขาเป็นฝาแฝดด้วยนะคะ
งานนี้นะคะพี่กะแตบอกว่าคิดถึงงานแสดงมากและเห็นว่าบทบาทนี้น่าสนใจ
และช่วงนี้นะคะชีวิตครอบครัวลูกอะไรหลายอย่างก็ลงตัวแล้วค่ะ

ตัวขอประกาศตรงนี้เลยนะคะว่าแขวนเต้าแล้วจ้า

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอายตัวเองแบบอายุเยอะแล้วแก

แต่ที่แขวนเต้าเนี่ยเพราะว่าสามีห่วงหรือเปล่า

อยู่ในมุมที่หลงลูกเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้เราก็คิดว่า
แบบนี้ดีแล้วแต่ตอนนี้คือลูกทิ้งเราแล้วอะค่ะ

ตอนนี้ถ้าเซ็กซี่นี่คงแบบ

คือเขาจะเป็นคนแบบว่าจะอยู่กับเราตลอดเวลา
Skinship อย่างเงี้ยเหรอ ไม่

บางทีเราก็ยังบอกเขาอยู่เลยว่า

แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่มีความลับต่อกันอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์คือเป็นคนแบบชอบกินชอบเที่ยวอะไรเหมือนกันมากกว่า คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ คุณกระแตก็เปิด
ใจด้วยน้ำตาซึมๆเลยค่ะ ถึงเรื่องที่เสียคุณพ่ออันเป็นที่รักไปค่ะ เจ้าตัวบอกนะคะว่าที่ผ่านมา
ทั้งครอบครัวก็สู้กับการป่วยของคุณพ่ออย่างเต็มที่ค่ะอย่างไรก็ตามแต่นะคะอยากให้ท่าน
ที่ท่านจะไปเขาขออย่างเดียวคือขอไปที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณฝากขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็แขกทุกๆ
อืม ส่ง ค่ะ โอ้น่าสนใจทีเดียวนะนะกับการมารับในงานในรอบ สิบห้า ปีของคุณกระแตนะจ๊ะ ใช่ค่ะอะ